ท่านผู้ชมครับมาถึงข่าวที่สืบเนื่องมาจากการที่เราตั้งหัวข้อพูดคุยกับท่านด้วย

ว่าเออปืนทุกวันนี้มันหายากหายากหาง่ายยังไงในบ้านเรานะครับก็มีเรื่องราวของลุงคนหนึ่งนะครับ
ที่ไปยิงคนเสียชีวิตในชุมชนบ้านบุย่านบางกอกน้อยนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้
เดิน ฮิวถุงพลาสติก

ทำไมถึงเรียกกันว่าลุงถุงพลาสติก
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่ไปทำข่าวนี้บอกว่า
ก็ในถุงพลาสติกแกเนี่ยใส่ปืนเอาไว้

แต่มันมีที่มาที่ไปเบื้องหลังอะไรอีกเยอะแยะ

ก็เอาปืนออกมาแล้วก็ยิงเขาจนเสียชีวิต

บันทึกเหตุการณ์ขณะที่นายสมชาย
จงกาญจนาสุนทรหรือว่า

อาชีพเนี่ยคือขับเรือเรือทัวร์โดยสารนะฮะ
ใช้ปืนยิงนายพันนรงค์อันจีน
อายุสามสิบสามปีที่เป็นพ่อค้า

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชุมชนตลาดบ้านบุซอยจรรย์สนิทวงสามสิบสอง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่พบว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนเล็กครับ
ชาวบ้านก็รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี
เนื่องจากบ้านอยู่ติดกันเป็นแถบ
ที่เกิดเหตุก็ยังมีพวกข้าวปลาอาหารที่ญาติผู้ตาย
นำมาเชิญดวงวิญญาณไปทำพิธีที่วัดสุวรรณารามราชวรวิหารนะครับ
ส่วนบ้านของลุงผู้ก่อเหตุเป็นบ้านสองชั้น
โดยรอบแบ่งเป็นห้องเปิดให้เช่า

ก็มีผู้เช่าออกมาบอกว่าไม่มีใครพักอาศัยอยู่ที่นี่แล้ว
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ
จากการพูดคุยกับนายวชิระสุรสายเพื่อนสนิทของผู้ตาย
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยบอกว่าวันเกิดเหตุ
ในพันธุ์ กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปกินข้าว
ไปเจอกับกลุ่มเพื่อนที่กำลังนั่งดื่มสุรากันอยู่ก็
เดินมาถึงแล้วมีปากเสียงกัน นายพันธุ์ก็เลยชกลุงเข้าไป เดินเข้าไปชกลุงนะครับ
จังหวะกำลังจะชกครั้งที่สองถูกยิงสวนจนล้มลงเสียชีวิต
แล้วคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นายวัชิระเพื่อนของผู้ตาย
เขาบอกว่าลุงยังพูดใส่ผู้ตายด้วยนะว่าจะเอาอีกนัดไหม
คือมีจังหวะที่เนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะนี่ชกครั้งแรกใช่ไหมคะ ครับ

จังหวะที่ลุงเดินเข้ามาใกล้แล้วยื่นมือเข้าไปอีก

แต่อยู่ในลักษณะที่มือจับเอาไว้แบบพร้อมใช้เหมือนกันนะคะ

ก็เดินกลับไปเหมือนจะเดินกลับบ้านทั่วไปไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ส่วนสาเหตุของการทะเลาวิวาสนะครับนายวัชิระเพื่อนผู้ตายบอกว่า
ถ้าเพื่อนไม่โดนยิงเนี่ยนะคือถ้าในพันธุ์ไม่โดนยิงเนี่ยในพันนรงค์เนี่ย

เพราะว่าต้นเหตุจริงเนี่ยก็คือ นายวัชิระเคยไปจีบลูกเลี้ยงของลุง
มีปัญหากับลุงอยู่แต่ว่ามันมีข่าวถึงขั้นว่าไปข่มของข่มขืน
เขายืนยันว่าเขาไม่เคยก่อเหตุแบบนั้นแต่ลุงเนี่ยไม่พอใจเขาแน่
ว่าเคยไปจีบลูกเลี้ยงส่วนเรื่องที่ลุงบอกว่าเคยถูกแกล้งจนเรือล่ม
ก็ไม่เป็นความจริงเพราะว่าอาชีพของลุงที่เป็น

คนขับเรือทัวร์โดยสารเนี่ยเรือของลุงลำใหญ่มาก
ก่อนหน้านี้สองถึงสามเดือนก่อนนายวัชิระบอกว่าก็เคยถูกลุงเสริมเนี่ย
ยิงมาแล้วนะแต่พลาดไปโดนต้นไม้
ตอนนั้นไม่ได้แจ้งความไม่ได้ติดใจอะไร
แค้นที่นายวัชิระเคยไปจีบเคยไปยุ่งกับลูกสาวของลุง
ทีนี้พอมาผ่านกลุ่มเพื่อนของเขาเนี่ยแล้วมีปัญหาต่อว่าต่อค้านอะไรกันตลอด
วันเกิดเหตุบังเอิญถึงขั้นในพันธุ์ไปชกลุง
ก็เลยเป็นคนรับลูกกระสุนไปแทน

คือว่าคนตายกำลังเขียวเราไปซื้อข้าวแล้วลุงเขาเดินมา
ก็แค่มีปากเสียงแค่นิดหน่อย
ก็ลุงเขาหันไปพูดแล้วคนตายเขาเดินเข้ามา
แล้วคนตายก็ตบไปแค่ทีหนึ่งแล้วลุงเขาก็ยิงเลยแค่นั้น
ค่ะเห็นบอกว่าลุงอะบอกว่าจะยิงกราดทำไมถึงจะต้องมายิงกราดกลุ่มเราอะคะพี่
ก็คือว่าผมเคยไปจีบลูกเลี้ยงเขา
แล้วลุงเขาเคยมีแค่ขึงห่วงประมาณนี้ครับ

ที่เขาบอกไปข่มขืน

ยังไงพี่มันไม่ใช่เรื่องจริง
ก็คือว่าผมแค่คือว่าไปจีบลูกเขา
ทักว่าจีบไปคุยกับเขาแค่นี้เอง

เขาขึ้นลำกะมายิงเต็มที่อยู่แล้ว

ใช่แล้วเขาจะรู้สึกแบบเดียวที่พวก
อย่างที่พวกผมรู้สึกหรือเปล่า
แล้วเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวเขาด้วยเนี่ย
ฝั่งเพื่อนบ้านของลุงมาเปิดเผยกับทีมข่าวเหมือนกันนะคะ
เล่าฝั่งของลุงให้ฟังว่ารู้จักมาเนี่ยกว่าสิบปีแล้ว
ปกติลุงเป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรนะ
แต่ลุงเพิ่งจะมีพฤติกรรมแบบนี้ก็เมื่อสองปีที่ผ่านมา
ลุงกับวัยรุ่นกลุ่มนี้มีเรื่องกัน
เพราะว่าหนึ่งในกลุ่มนั้นเคยไปข่มขืนลูกเลี้ยงของลุง
ทีนี้ไม่จบเพราะเวลาเดินผ่านเดินสวนกันทีไร
มักจะมีการแซวกันมีปากเสียงกันตลอด
ลุงแกก็คับแค้นใจคือไปแซวลุงอะแซวในประเด็นเรื่องนี้
แต่เมื่อสักครู่เขาให้สัมภาษณ์กับคุณพลอยสจีเขายืนยันว่าเขาไม่เคยข่มขืน
บอกไม่เคยทำถ้าทำจริงทำไมไม่แจ้งความล่ะ
ครับแต่ทุกครั้งนี่เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังนะคะทุกครั้งที่เดินผ่านกัน
ก็จะแซวกันเรื่องนี้แล้วก็มีปากเสียงกันตลอด
ลุงเคยมาปรึกษาเขาด้วยนะว่าไปยิงมันเลยดีไหม
ถึงขั้นต้องมานั่งปรึกษาเพื่อนบ้านว่าไปยิงซะดีไหม
เพราะว่ากลัวจะถูกทำร้ายเหมือนกัน
ตัวเพื่อนบ้านก็บอกว่าอย่าเลยก็คือมีการห้ามปรามกันเอาไว้
ไปหลายรอบแล้ว หลายรอบแล้ว อืม เพราะว่ามีบางส่วนแล้วก็เดิน เดิน
มีตั้งวงเล่าพอกินเหล้ากันแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยเขาก็เคยมา

พี่ผมต้องระวังตัวเพราะว่าผมไม่รู้

ทำก่อนอะไรงั้นน่ะ พี่เขาก็กลัวว่าโดนจะโดนทำเหมือนกัน เออนั่นน่ะ เกิดเกิดมาเป็นปีแล้วล่ะในห้างไม่

บรรยากาศงานศพของนายพันธุ์เอง
คนในชุมชนก็มาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ

แม่ของนายพันธุ์เนี่ยนะ

ฟุบหัวลงคล้ายจะเป็นลมตลอดเวลา
แต่เราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคุณแม่นะคะ

หาเงินเลี้ยงดูคนในครอบครัวอีกสามชีวิต
ก่อนหน้านี้ลุงเคยมาพูดต่อหน้าแม่ด้วยนะ

ลูกกระสุนที่บอกไปว่าหมั่นไส้ใครก็ยิงคนนั้น

บอกอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวด้วย

น้องชายของนายพันธุ์ก็บอกนะคะว่า

มักจะถือปืนพกใส่ถุงตลอดเวลา
คนก็เลยเรียกว่าลุงถุงพลาสติก
แถมลุงยังชอบดื่มเหล้าด้วย
ยืนยันเลยนะคะว่าพี่ชายตัวเอง

กับลุงมาก่อนอย่างแน่นอนค่ะ
พี่ผมเป็นคนแบบไอ้นี่อยู่แล้ว
ถ้าพี่น้องโดนเขาก็ต้องช่วยพี่น้องอยู่แล้ว

จอดรถแล้วก็เข้าปี่เข้าไปหาลุง

พี่คิดภาพว่าคนที่จะไม่เตรียม
มันต้องพกมาพี่อันนี้มันถือมา
มันถือปืนมาแล้วก็ห่อผ้ามา

ถ้าคนเราเนี่ยไม่กะจะมีเรื่อง

แต่อันนี้มันชักมามันพร้อมที่จะจะแบบ

ไม่มีพี่แค่ลุงเขาเดินมา
คุยกับแม่แม่เนี่ย

ให้ถูกไอ้นี่ไปเลยอย่าไปยิงกาดยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่มาประสบเหตุที่พี่ผมเองเมาทุกวันอะเมาใคร

ผมก็เพิ่งเคยเจอลุงเนี่ย อ่า

คือลักษณะอย่างที่หลายคนพูดทุกคนก็เชื่อว่าน่าจะเห็นจากคลิปเหมือนกันว่า

เพราะว่าลุงไม่ได้ใช้มืออีกข้างหนึ่งช่วยหรือว่าอะไรเลย

ว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องไปต่อยลุงกร
เอามาดูทางด้านคดีความครับพันธุ์ตำรวจเอกชัยวัด
ศรีอัศวะอมรภูมิกับการ
สนบางกอกน้อยเจ้าของท้องที่นะครับ
บอกว่าเมื่อช่วงเช้าตำรวจควบคุมตัวลุงผู้ก่อเหตุ
ฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้แล้วนะครับ
เรื่องต้นแจ้งสองข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
กับข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของยิงปืนกับพกพาอาวุธปืนนะครับ
นายสมชายผู้ก่อเหตุให้การว่า
ตลอดเวลากว่า๑ปีที่ผ่านมา
เวลาเดินกลับบ้านพักตอนกลางคืนเพราะว่าเลิกงานดึก
เป็นกลุ่มวัยรุ่นในชุมชน พูดจาแซวอยู่ตลอด
หาเรื่องท้าตีท้าต่อยตลอดเวลา
ด้วยความกลัวก็เลยไปซื้อปืนมาเอามาพกไว้เพื่อป้องกันตัว
โดยจะใส่ถุงพลาสติกคลุมเอาไว้

วันที่เกิดเหตุผู้ต้องหาบอกว่าผู้ตายเนี่ย
อกจากจะพูดแซวหาเรื่องแล้วยังเดินเข้ามาต่อยด้วย
มาทำร้ายเขาก่อนค่ะก็เลยใช้ปืนยิงสวนออกไปเพื่อป้องกันตัว
แต่ยืนยันว่าซื้อปืนมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย

เพราะว่าถ้าซื้อถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยอันนี้มันตรวจไม่ยากแล้ว
มันต้องมีใบอนุญาตใบซื้อใบขายอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็ยังยืนยันว่าลุงไม่เคยมาแจ้งความว่าลูกเลี้ยงถูกข่มขืนนะ
คดีข่มขืนอะไรพวกนี้ลุงไม่ได้แจ้งความอะไรไว้

ใช่ค่ะจริงประเด็นนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นค่อนข้างอ่อนไหวเหมือนกันนะคะ
หลายคนก็บอกว่าสมควรแล้วหรือเปล่าที่ไปทำเขาก่อน
แต่จริงแล้วเนี่ยคือเหตุการณ์แบบนี้หรือเหตุการณ์ไหนก็ตาม
มันไม่มีใครสมควรตายนะในเรื่องราวแบบนี้กฎหมายเรายังมี